คุณผู้ชมฮะต้องมาดูเหตุการณ์นี้
คือเป็นคดีที่ตำรวจต้องเร่งขี้คลายนะ

ผู้หญิงคนหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในรถสภาพคอหักครับ
และทีนี้พอตำรวจไปสอบปากคำสามี
สามีบอกจริงก็นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
แต่สามีบอกว่าผมเนี่ยเมาก็เลยไปนอนก่อน
ไม่รู้ว่าภรรยาไปเสียชีวิตในรถได้ยังไง
คุณผู้ชมตำรวจพบพิรุธมากมายนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นคราบเลือดที่อยู่ในบ้าน
และลักษณะท่าทางของผู้หญิงที่ตายในรถแบบนี้นะครับ
คือเหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้
ตำรวจสพจอมบึงเข้าตรวจสอบเหตุนางสาวทิติยาเหล่าอมรมิตร
หรือว่าโอมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ
จอดอยู่หน้าบ้านพักในตำบลปากช่องอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ
รถปิดกระจกทั้งคัน
สภาพศพคืออยู่บนเบาะคนขับคอนะคุณนะหักเอ็นพับไปด้านซ้าย
เสื้อยืดแขนสั้นสีขาวครับแล้วก็มีคราบเลือดไหลบนเสื้อ
กางเกงขายาวสีส้มมีผ้าขนหนูผืนเล็กนะครับ
ปิดมือที่วางอยู่บนตักครับนี่ลักษณะตามภาพนี้เลย
ตามลำคอผิวหนังเริ่มผู้พองสันนิษฐานว่าอยู่ในรถนาน
เสียชีวิตอยู่ในรถนานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะครับ
ห่างออกไปจากรถห้าเมตรพบขวดเหล้าสองขวดอยู่ในพงหญ้าหน้าบ้าน
แล้วก็ที่หน้าระเบียงบ้านก็มีขวดเหล้าที่แตกอีกหนึ่งขวด
เป็นเศษแบบนี้หลังบ้านยังมีบ้านพักหลังเล็กอีกหนึ่งหลังนะครับ
ตรงประตูหน้าบ้านจุดนี้คุณตรงประตูหน้าบ้านนะมีคราบเลือดแห้งกองใหญ่อยู่ที่พื้น
สอบสวนนายอุเทนไทยเจริญอายุ ห้าสิบห้า ปีนี่คราบเลือดนะฮะ
ซึ่งเป็นสามีของผู้ตายอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วครับ
ให้การว่าเมื่อวานผู้ตายขับรถพาเขาไปหาหมอที่โรงพยาบาลฮะ
หลังกลับบ้านตัวเขาก็ดื่มดื่มเหล้าอยู่ตรงหน้าบ้านพัก
ส่วนผู้ตายเองก็แยกกันดื่มนะคุณนะไปนั่งดื่มอยู่หน้าระเบียงบ้านของน้าสาวอีกหลังหนึ่ง
ดึกไม่เห็นภรรยากลับเข้ามาก็เลยโทรถามร้านค้าที่สนิทกัน
บอกว่าภรรยาไปซื้อเหล้าเพิ่มเปล่าไปซื้อที่นั่นหรือเปล่านะฮะ
ที่ร้านบอกว่าไม่ได้มาซื้อ ทีนี้ตัวสามีก็เลยคิดว่าสงสัยภรรยายังนั่งอยู่ที่เดิมครับ
ก่อนที่เขาเองเขาบอกเขาหลับนะเขาเมาเขาก็เลยหลับไป
พอตื่นเช้าก็ยังไม่เห็นภรรยาก็เลยเดินหาจนทั่ว
ไปพบว่าเสียชีวิตอยู่ในรถก็เลยโทรหาเพื่อนบ้านให้ช่วยแจ้งตำรวจนะครับ
โดยสามีผู้ตายอ้างว่าอยู่กินกับผู้ตายมาสองปีแล้วนะฮะแล้วก็ดื่มเหล้ากันเกือบทุกวัน
ผู้ตายมีโรคประจำตัวเวลาโมโหก็จะอารมณ์ร้ายชอบลงมือลงไม้กับเขาแต่ก็ไม่รุนแรง
แต่เวลาที่ไม่ทะเลาะกันก็จะรักกันดีคุณเนี่ยสองคนนี้นะฮะ
วันเกิดเหตุก็ไม่ได้มีปากเสียงกันนะครับแล้วก็ไม่รู้ว่ากองเลือดหน้าประตูเนี่ยเป็นเลือดใคร
ขณะที่การเล่าของผู้ชายคนนี้ของสามีผู้ตายเนี่ยน้ำเสียงของนายอุเทนที่เล่าให้ตำรวจฟังนะ
น้ำเสียงปกติ แต่สังเกตที่มือฮะมือเนี่ยกุมกันแน่นเลยและลักษณะเนี่ยมือสั่นตลอดเวลา

เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ไม่ได้ทะเลาะครับ ครับ เขาก็ออกไปนอนในรถ ตอนช่วงต้องมาจอดรถตั้งแต่บ่ายสองแล้ว อืม แล้ว ใช่ครับ แต่แต่ตอนบ่ายสองอะ มาจอดกลับมาจากโรง
บาท ต่างคนต่างดื่มหรือว่าดื่ม ใช่ครับ ดื่มด้วยกันเหรอคะหรือว่าต่างคนต่าง
ใช่เขานั่งตรงนี้ เช้าผมก็เอกใจผมก็เดินดูรอบบ้านเลย เพิ่งจะเจออยู่ในรถ
พี่เขาจะนอนข้างนอกบ่อย ครั้งเนี้ยครั้งแรก อืม ไม่ไม่ไม่เคยนอน ครั้งแรก ไม่
เคยเลย เสียงหมาห้าตัว
คุณผู้ชมเห็นมือไหมฮะตำรวจก็สังเกตเห็นมือเหมือนกัน
พี่บุ๊คมือประสานกันแน่นและเหมือนมือสั่น

บางครั้งแม้จะแยกมือออกจากกันสองข้างนะคุณ
แต่เอามือไปกุมไว้ที่หัวเข่า

แต่สีหน้าและท่าทางการตอบนี้ปกติ
หน้านิ่งแววตานิ่งตอบนิ่งปฏิเสธทุกอย่างว่าไม่รู้เรื่อง
แต่ตำรวจเขาก็จับพิรุษเก่งอะ

เขาสอบปากคำผู้ต้องหากี่รายต่อกี่รายแล้ว

คือนายอุเทนก็ถูกคุมตัวไปเค้นสอบอย่างหนักที่สพจอมบึงนะครับ
ตั้งแต่เมื่อคืนก่อนจนถึงบ่ายวันนี้
เพราะตำรวจนะคุณนะไม่ปักใจเชื่อคำให้การครับ
มีพิรุธฮะแล้วพิรุธหลายอย่างทั้งเรื่องหลักฐานด้วยนะ
กุญแจรถอยู่กับตัวนายอุเทน
แต่โทรไปหาร้านค้าที่สนิทกันนะฮะ
ทำทีทำท่าโทรหาโทรตามว่าภรรยาไปซื้อเหล้าหรือเปล่า
และบุคคลที่อ้างถึงเนี่ยก็คือที่ร้านค้าเนี่ย

บอกว่าภรรยาของเขาไม่เห็นได้โทรมาเลย เออนะฮะ อืม
อีกอย่างหนึ่งเรื่องของกองเลือด
ตัวนายอุเทนบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นกองเลือดของใคร

ตำรวจเค้นหนักอย่างที่คุณมิ้วบอกว่า
ตำรวจเขามีวิธีการในการเค้นสอบ

นายอุเทนยอมรับสาภาพว่าทำร้ายนางสาวโอม
จนเสียชีวิตจริงทำร้ายภรรยาจริง
ตำรวจรีบนำตัวไปที่เกิดเหตุนะครับ

นายอุเทนยังอยู่ในอาการตกใจ
แล้วก็มือไม้สั่นตลอดเวลาครับ
บอกว่าหลังจากกลับมาจากร้านค้า
นางสาวโอมดื่มเหล้าอยู่ที่ระเบียงบ้านหลังใหญ่
ส่วนตัวเขาเองก็ดื่มอยู่แถวนั้นเหมือนกัน
ก่อนจะมีปากเสียงผลักกันไปมานะครับ
นางสาวโอมเอาเล็บมาขวนเขา

ผลักจนหัวฟาดกับระเบียงบ้านไปหนึ่งครั้ง
นี่ตอนนี้นะจริงก็แยกกันกินนะ

ก็เลยเข้าประชิดตัวกันนะฮะ

เล็บมันขวนเขาเขาก็เลยโมโหฮะ
ผลักนางสาวโอมจนหัวฟาดกับระเบียงบ้านไปหนึ่งครั้ง

พอเดินหนีมาที่ลานหน้าบ้านเพราะไม่อยากจะทะเลาะ
แต่ว่าอีกฝ่ายเดินตามมาขวนหน้าอีกนะครับ
ทีนี้นายอุเทนบอกว่าด้วยความโมโหฮะ

คราวนี้คุณหัวฟาดพื้น

นายอุเทนอ้างว่าไม่ได้จัดฉากฆ่านะ
เพราะไม่รู้ว่านางสาวโอมเนี่ย

ก็เลยพยุงตัวไปนอนในรถเก่งหน้าบ้าน

คงเพราะเมาเลยไม่ได้เปิดกระจกไว้

จากนั้นผมก็ไปนอนจนเจ็ดโมงเช้าครับ

กุญแจรถของผู้ตายเขาดึงออกมาเองครับ

พอได้สติก็บอกว่ากองเลือด
เป็นของผู้ตายจริงอันนี้เขายอมรับแล้วนะ

คุณผู้ชมกองเลือดที่แห้งเกลอะกัง

ไม่เกี่ยวกับคดีนี้แล้วมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร

ตอนที่เขาประคองร่างขึ้นรถเนี่ย

เขาจะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้วนะครับ
ไม่พูดจากันแล้ว พยายามเรียกเขาไหม พยายามเรียกอยู่แต่ไม่ตื่น แล้วแล้วทำไมพี่
มัดถึงเอาเขาไปไว้ที่รถไม่รู้เหมือนกัน

ไม่หนีไม่หนีไม่หนี พาเขาไปนอนจริงจริง

เลือดโอม ใช่ เลือดเขา เขา
เขาแตกตั้งแต่เมื่อไหร่ วันที่สี่

ไม่เกี่ยว โทษทีเลือดหัวพี่เลือดตามตัวใช่ไหม

ที่พี่บอกว่าโดนเขาขวนเนี่ยตรงไหนบ้าง
คางมีมีแขนขาไหม?

เกี่ยวกับที่ว่าเขาเงินจะหมดแล้วเขาจะกลับบ้าน
จะไม่อยู่กับเราไหมเกี่ยวไหม ไม่ไม่ไม่รู้ไหม

เขาไม่มีสติแต่พาเขาไปนอน

หรือจะเปิดกระจกให้เขาสักหน่อยไหม
ไม่ได้เอกใจเลย อืมเตรียมมาไหม?

พอ ไม่คิดแล้ว

พาตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพนะคุณ
ที่น่าสลดคือตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ตัวแทนของคนตายตัวแทนของนางสาวโอม
ที่มาทำแผนตรงนี้คือใครรู้ไหมฮะ

นี่คุณผู้ชมฮะแม่ของนายอูเทนนะครับ
เพราะว่าแม่เดินทางมาจากกรุงเทพ
เพื่อมาราชบุรีทันทีที่รู้ข่าว
แล้วก็ตอนพยุงขึ้นรถตอนที่ไปทำแผนอีกจุด
ตอนที่ขึ้นรถต้องเปลี่ยนตัวนะคุณนะ
เปลี่ยนตัวจากแม่ของนายอุเทน

ตอนที่ถูกผลักล้มอยู่ที่หน้าระเบียง
ส่วนตอนไปทำแผนที่รถนั้น
ต้องเปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงผมยาวคนนี้นะฮะ
ประมาณนี้ใช่ไหม ครับ แล้วก็ทำท่าล้มอีกอีกรอบหนึ่งได้ไหม
หนูหนูลองหัวได้นะ ขาขาพี่ก็เจ็บใช่ไหมตอน ใช่ใช่ แล้วแล้วมาถึงทำไงต่อ ก็เปิดประตู ครับแล้วก็นิ่งไว้ โอ้คุณผู้ชมคิดดูนะฮะ
แม่ของผู้ต้องหาต้องเป็นตัวแสดงแทนผู้ตายนะ

ขณะที่ลูกเป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
นายอุเทนคุณได้กราบลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ
แล้วก็ร้องไห้ยืนยันบอกไม่ได้ตั้งใจทำเนี่ย
ก้มลงกราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย

ยืนยันเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าไม่ได้ตั้งใจทำนะครับ
ซึ่งความเป็นแม่แม้จะไม่มีเงินสู้คดีให้

ไม่ได้เราไม่ได้ทำเขาเราไม่ต้อง

จะมีเมียทั้งทีน่าจะดูให้ดี
ขอโทษ ขอโทษนะครับ
ขอให้แคล้วคลาดจาก คดีความนะ

พอเขารับสารภาพแล้วเนี่ยแม่จะสู้คดีให้เขาไหมหรือว่ายังไง

ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุฉันจะเอาอะไรไปสู้
นี่แหละฮะแม่ก็บอกไม่รู้จะสู้คดีกันยังไงนะ
ที่สุดนายอุเทนก็ถูกตำรวจควบคุมตัวไปฮะ
ที่เดินทางมาดูการทำแผน
ก็บอกว่านางสาวโอมจริงเป็นคนใจดีนะ
รักพี่รักน้องแต่ก็ไม่รู้ว่านางสาวโอมเนี่ยดื่มเหล้าหนักขนาดนี้นะครับ
แล้วก็โอมเองก็ไม่เคยปรึกษาเรื่องของสามี
แต่เมื่อนายอุเทนสารภาพทั้งหมดก็ให้อภัยฮะ
ก่อนหน้านี้นะฮะก่อนหน้าการทำแผนนะครับ
คุณแซคทีมข่าวของเราได้คุยกับแม่ของนายอุเทนนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายกับผู้ตายมาอยู่ที่นี่เพื่อเฝ้าสวนให้กับน้องสาวของเธอนะครับ

ที่ผ่านมาลูกชายก็จะโทรหาแม่
ก็ตอนขอเงินนะฮะขอเงินกันครั้งละห้าร้อยบาท
ทีนี้ครับคุณแม่ก็พาสำรวจบ้าน
บ้านที่เกิดเหตุนะคุณค่อนข้างจะเงียบเหงาฮะ
ภายในห้องนอนยังเห็นคราบเลือดอยู่ที่พื้นแบบเลอะเทอะเกลอะกังแห้งแล้วนะคุณนะ
เพราะว่าตัวนายอุเทนบอกว่าเลือดเหล่านี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สี่นะ

แต่ว่าข้าวของภายในห้องก็ยังไม่รกนะ
ไม่กระจัดกระจายคือข้าวของยังเรียบร้อยอยู่นะครับ
ที่บ้านสวนจะมีบ้านสามหลังภายในรั้วเดียวกัน
โดยบ้านหลังใหญ่นะฮะอยู่ด้านหน้าสุดก็คือบ้านของน้าสาว
ซึ่งปิดล็อกเอาไว้ไม่มีใครอยู่นะครับ
ส่วนบ้านในตำแหน่งที่สองเนี่ยนะฮะ
คือบ้านของนายอุเทนและผู้ตายที่พักอาศัยอยู่ด้วยกัน

ส่วนอีกหลังฮะหลังที่สามเนี่ยเอาไว้สำหรับรองรับญาตินะคุณนะ
ก็จะปิดล็อกเอาไว้นะครับเวลาญาติมาหาถึงจะเปิดสักทีหนึ่ง
เราได้คุยกับคุณป้ารัตนาซึ่งอาศัยอยู่รั้วติดกัน
รัตนาบอกว่าสามีภรรยาคู่นี้คือเมากันทั้งคู่คุณ
และชอบทะเลาะกันฮะด่ากันเสียหายเป็นประจำครับ
แต่ก็ไม่สูงสิงกับคนอื่นนะวันดีคืนดีก็ด่ากันตบตีกัน
ป้าเองก็ไม่อยากยุ่งป้าไม่ได้ยุ่งไม่เคยยุ่งเลย
เพราะเป็นเรื่องของในครอบครัวเขาแล้วป้าเองก็ไม่สนิทด้วยนะฮะ
ทั้งผู้ตายและนายอุเทนสนิทกับคุณส้มครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านค้าหน้าปากซอยที่ตัวผู้ก่อเหตุอ้างถึงไงคุณนะ
โทรศัพท์มาถามว่าเมียมาซื้อเหล้าอะไรหรือเปล่านะฮะ
คือทั้งสองคนชอบมาซื้อเหล้าดื่มเป็นประจำที่ร้านนี้
บางวันก็มาดื่มมาเมานอนที่ร้านเลย
บางวันนายอุเทนก็ต้องหิ้วปีกผู้ตายหิ้วปีกฝ่ายหญิงขึ้นรถกลับบ้านนะครับ
คุณผู้ชมฮะเราได้ภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านนะครับ
จะเห็นนางสาวโอมก่อนเสียชีวิตแล้วก็เห็นนายอุเทน
นี่คุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์วันที่ เก้า สิงหาคม
ทั้งคู่ขับรถแวะมาซื้ออะไรคุณ
ซื้อเหล้า ซื้อเหล้าตั้งแต่เช้าฮะ
หลังจากที่กลับมาจากโรงพยาบาลตามคำกล่าวอ้างของนายอุเทนเลย
ว่าฝ่ายหญิงพานายอุเทนไปส่งโรงพยาบาลไปหาหมอก่อน
หลังจากกลับมาก็มาซื้อเหล้ากันต่อนะครับ
ที่นางสาวโอมใส่คือชุดตอนที่พบเป็นศพ
ลักษณะการเดินคุณเห็นไหมฮะเซไปเซมา
ลักษณะเมาฮะแล้วก็เดินมาที่ร้าน
และสักพักหนึ่งก็นั่งคุยกับเจ้าของร้านคือคุณส้มนะครับ
อันนี้เก้าโมงยี่สิบสี่นาทีนะฮะ
ย้อนไปนิดหนึ่งคือเก้าโมงยี่สิบสามนาที
นางสาวโอมเนี่ยเดินไปมาในร้าน ก่อนจะกลับไปที่รถ
นี่มันมีกล้องนะฮะที่สามารถที่จะบันทึกภาพไว้ได้

กลับเข้ามาที่ร้านอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งคลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นฝ่ายชายจะเห็นนายอุเทน

ก่อนจะเดินกลับไปที่รถพร้อมกัน

นี่คลิปเหตุการณ์วันที่เก้าสิงหาคม

ประมาณเก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที

เดินกลับเข้ามาที่ร้านอีกครั้งหนึ่งคุณ

จนกระทั่งเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนะฮะ
นางสาวโอมและนายอูเทน

กลับบ้านหลังซื้อเหล้าไปสองขวด

เพราะว่าไม่ได้อันนี้นะเหมือนยังไงอะ
กลัวเขาจะมีปัญหากันเป็นห่วง
บางครั้งเมาจนหลับอยู่ตรงนี้
วัวก็ลากเข้าบ้านไปเรียกเข้าบ้านไป

พี่ไม่ค่อยได้คุยกับเขาเยอะแยะมากมาย

ผู้หญิงใจดีใจกว้าง
นั่นแหละเราถึงจะห่วงเขาเขาไม่ใช่คนที่นี่ไง

ห่วงแบบเหมือนพี่น้องเลยแหละห่วงเขา

เขาบอกว่าทางเขาจะหมดแล้วผู้หญิง

วันอังคารนั่นแหละ วันวันนั่นแหละ

นี่คุณส้มนะเจ้าของร้านขายเหล้าขายของชำเนี่ยนะฮะ
คุณส้มเอาโทรศัพท์มือถือมาโชว์คุณ
โชว์ให้นักข่าวของเราโชว์ให้คุณแซคดู
เพื่อยืนยันว่าที่นายอุเทนเขาอ้างกับตำรวจ
บอกว่าโทรมาหาส้มในวันที่เก้า
เพื่อจะถามหาว่าเอ๊ะนางสาวโอมเนี่ย

ก็คือตอนทุ่มห้าสิบห้านาทีแล้ว
แล้วบอกคุณส้มบอกว่าช่วยมาอุ้มนางสาวโอมลงจากรถหน่อย

นางสาวโอมคงจะเมาเหมือนทุกครั้ง

ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ฆ่ากันตาย

นายอุเทนก็โทรมาหาคุณส้มอีกครั้ง
หลายสายนะคุณนะแต่คุณส้มก็ไม่ได้รับ
กระทั่งช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที

นายอุเทนบอกมาประโยคนึงก็คือ

ช่วยแจ้งตำรวจให้ทีนะครับ

กองเลือดในบ้านคือเลือดใคร

เลือดนี้คือเลือดของนางสาวโอมจริง
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ

ล้มเสร็จแล้วปากไปฟาดกับพื้น
คุณโอ้โหนี่เลือดออกมาจากปาก

เพราะว่าเธอโพสต์ภาพเอาไว้ในเฟซบุ๊ก

นี่ฮะแล้วก็บอกว่าถือถ้วยแกงล้มนะ

วันที่สี่เลือดออก

ล่วงเลยมาถึงวันที่พบศพ

ก็ต่างสงสัยว่านี่เลือดใครนะฮะ
ทำไมถึงไม่เช็ดไม่ล้างอะไรรู้ไหมคุณ
เขาว่าตั้งแต่วันที่สี่ทั้งคู่เมา

ห่วยมากก็อย่าอยู่ซึ่งคาดว่าเป็นการโพสต์
หลังจากที่ทั้งคู่ทะเลาะกัน
คุณผู้ชมดูช่วงเวลานะฮะสิบสามพฤษภาเลยนะฮะ

เอาละครับตำรวจสามารถคลี่คลายคดีที่มีเงื่อนงำนี้ได้แล้วนะฮะ
ตำรวจแจ้งข้อหานายอุเทนทำร้ายผู้อื่น
จนถึงแก่ความตายโดยไม่เจตนา
ส่วนศพนะฮะยังอายัดไว้เพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ

โอ้โหแต่สุราเป็นเหตุ นี่หลายข่าวหลายคดีแล้วนะ พี่บุ๊คคุณผู้ชมค่ะอื้อฮือ ครับ